เดี๋ยวจะพาไปกินกระแพะเฮ้ย เฮ้ย
กระเพาะ ถูกแล้ว

กระเพาะปลาที่แสนอร่อยแล้ว
บอกเลยนะครับว่าหาทานง่ายมาก
เพราะเขาเร่ขายไปเรื่อยนี่แหละครับ
นี่ฮะที่ตำบลโคกสวายอำเภอโนนไทย

ชาวบ้านแถวนั้นถ้าใครเห็นรถพ่วงข้างคันนี้

กมือนะอย่าไปโบกพี่เขา

บอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดเพราะว่า
กระเพาะปลาของเขาอร่อยมาก
ได้ยินมาแต่ปากต่อปากแต่

ลองทานดูเขาบอกรสชาติระดับ

กระเพาะปลาที่นี่เขาเข้มข้นกลมกล่อม
ของสดสะอาดถูกหลักอนามัยที่สำคัญ
ให้เยอะชามเดียวบุก

บุกคืออะไร บุกก็คือจุกจุก

ชามเดียวเนี่ยสามสิบบาท

ไปถามลุงแมวเจ้าของร้านนี่แหละฮะ

เขาเล่าให้เราฟังว่า
เมื่อก่อนแกทำงานอยู่เป็น
ทำอยู่ที่พัฒนาคารชื่อดังแห่งหนึ่ง

เขตพญาไทยกรุงเทพนี่แหละครับ

มาทดลองขายกระเพาะปลา
โดยเอาความรู้ที่ตนเองเคยทำงานในพัฒนาคารหรูเนี่ยนะฮะ
มาปรับมาปรับให้เป็นสูตรของตัวเขาเอง
จากนั้นก็ขายเรื่อยมานะครับ
ขายกระเพาะปลามาเรื่อยเป็นระยะเวลากว่า

เฮ้ยเป็นรถเข็นแต่มีสาขาเหรอ
คือมีรถขายกระเพาะปลาลุงแมวเนี่ยสามคัน

ก็มีของเป็นลูกชายแล้วก็น้องชาย
จะขับรถเร่ขายในพื้นที่อำเภอโนนไทย

เขาไม่ใช่แยกร่างครับคุณชิสา
แต่เขามีหลายคนช่วยพาไปขาย

เขาบอกว่าส่วนตัวของลุงแมวเองเนี่ย

สักหกโมงครึ่งที่ตำบลโคกสวายไป

ก็สักประมาณสิบเอ็ดโมงขายหมดแล้ว
คือคุณนึกภาพนะขายแต่เช้า
หกโมงครึ่งเกือบเจ็ดโมง หมดละ

แล้วไม่ต้องรีบนะไม่ต้องบอกว่ากระเพาะแมวลุงปลา

กระเพาะแมวลุงปลากระเพาะปลาลุงแมว
ค่อยคุย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอย่างนี้ถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็ดูชื่อให้ดี

โอ้โหถ้ากระเพาะแมวกินไปไม่ร้องเมียวเหรอ
โอ้ลำบากเลยเอาเอาของอร่อยแบบนี้มีมาฝากกันนะ คุณผู้ชมครับ